นี่เป็นหนึ่งตัวอย่างของชุมชนคุณธรรมเลยนะคะ
เพราะว่าเขามีการจัดสรรพื้นที่วัดให้เป็นพื้นที่สาธารณะ
แลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมระหว่าง แปด ชาติภัณฑ์
กลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งขึ้น
แล้วก็ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการนำชีวิต
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณนันทพรธาวระกันเลยค่ะ เสียงเพลงประกอบการเต้นบาสโลปของสมาชิกชมรมสุขภาพตำบลจอมบึงจังหวัดราชบุรี และการร่ายรำประยุกต์กลองยาวของนักเรียนโรงเรียนบ้านตลาดควาย เป็นหนึ่งในการแสดงที่สร้างสีสันให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าตลาดอม
วิถีไทย รวมถึงนักท่องเที่ยวคึกคักได้ตลอดทั้งวัน วัดวาปีสุทาวาสแห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านชุมชนรอบวัด ด้วยความหลากหลายของชาวบ้านทั้ง แปด ชาติพันธุ์
จึงเป็นที่มาของตลาดอมยิ้มวิถีไทยย้อนยุคจอมบึง
เพื่อเป็นพื้นที่รวมตัวทำกิจกรรมทางศาสนา
และรักษาวัฒนธรรมของท้องถิ่น
อย่างขนมครกโบราณฝีมือของชาวบ้านเชื้อสายไทยทรงดำ
ที่สืบทอดเครื่องโม้แป้งโบราณอายุกว่าร้อยปีจากรุ่นสู่รุ่น
ให้สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นถึงสามเท่าตัว
ไว้กินเหลือกินเหลือใช้เราก็เอามาขาย
เป็นเศรษฐกิจพอเพียงของที่บ้านเพื่อให้มีรายได้เสริม
พอดีที่วัดอะเขามีจัดตลาดขึ้นมา ก็เลย นำผักตัวนี้มาขาย
ก็ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีก
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ชาวบ้านสามารถนำผลผลิตภายในครอบครัว
ทั้งผักปลอดสารพิษผลไม้ตามฤดูกาล
อาหารขาวหวานขนมพื้นถิ่นมาจำหน่ายในราคาย่อมเยาว์
ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นภายในวัด
พ่อค้าแม่ค้าแต่งกายในชุดพื้นถิ่นของตัวเอง
ที่สำคัญตลาดย้อนยุคแห่งนี้
ยังเลือกใช้ถุงกระดาษและวัสดุจากธรรมชาติ
บรรจุสินค้าแทนถุงพลาสติกเพื่อไม่เพิ่มปริมาณขยะ
วัดนอกจากจะเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนแล้วนะคะ
ที่วัดวาปีสุทาวาสแห่งนี้ยังส่งเสริมให้คนในชุมชน
มีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ
เพื่อสืบสานวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ของตัวเอง
ภายใต้หลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
และหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาค่ะ

แหล่งรวบรวมข้าวของเครื่องใช้โบราณ
และชุดพื้นถิ่นของทั้งแปดชาติภัณฑ์

เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับลูกหลานในชุมชน
รวมถึงบ้านจำลองของชาวไทยทรงดำ
ที่บอกเล่าประวัติความเป็นมา

และวัฒนธรรมให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้
เพื่อช่วยกันรักษาสืบทอดต่อไป

รองเจ้าอาวาสวัดวาปีสุธาวาส
กล่าวว่าตลาดวิถีไทยย้อนยุค
ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่พระพุทธศาสนา

จัดสรรพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นแหล่งพบปากค้าขาย
สร้างรายได้เสริมให้คนในชุมชน

ของการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
การเผยแผ่พระศาสนานั้น

บางคนก็ใช้วิธีเย็นให้สัมผัส
การที่จะเผยแผ่พระศาสนาได้

เพราะฉะนั้นการที่จะรวมคนฟังได้
ก็คิดว่าการทำตลาดอมยิ้มนี่แหละ
จะเป็นการรวมคนเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้
เมื่อเขาอิ่มท้องแล้วเขาก็พร้อมที่จะรับพร้อมที่จะฟัง
ผลจากความร่วมมือของกรมการศาสนา
ที่ร่วมขับเคลื่อนบ้านวัดโรงเรียนและชุมชน
ทำให้ตลาดแห่งนี้มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ

น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

เมื่อชาวบ้านมีความสามัคคีปรองดอง
เอื้ออาทรซึ่งกันและกันตามหลักธรรมทางศาสนา
ก็จะเกิดความสงบร่มเย็นภายในชุมชนที่ยั่งยืน
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน